พาคุณผู้ชมไปที่วัดพิชยยาติการามค่ะ
ได้จัดงานเข้าพรรษาและถวายผ้าอาบน้ำฝน
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ

เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันเข้าพรรษาค่ะ
ติดตามการรายงานจากคุณพัชรินพัชรประพานันท์

วัดพิชยยาติการามวรวิหารค่ะเชิญค่ะ
บรรยากาศเช้านี้ที่วัดพิชยยาติการามวรวิหาร
เนืองแน่นไปด้วยพุทธศาสนิกชนจำนวนมากค่ะ
ที่เดินทางมาร่วมทำบุญถวายผ้าอาบน้ำฝน
และแห่เทียนพรรษาเนื่องในวันเข้าพรรษาค่ะ
กิจกรรมในวันเข้าพรรษาที่ทางวัดพิชยญาติการามวรวิหาร
หรือวัดพิชัยญาติจัดขึ้นเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณหกนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
เหล่าพุทธศาสนิกชนได้ร่วมขบวนแห่เทียนพรรษา
และขบวนอัญเชิญผ้าอาบน้ำฝนจำนวน สามสิบหก ขบวน
แต่ละขบวนก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดเพื่อให้ประชาชนได้เคารพบูชาค่ะ
ส่วนเทียนพรรษาที่นำมาร่วมในขบวนปีนี้
เป็นเทียนที่นำมาจากจังหวัดอุบลราชธานี
เพื่อให้สาธุชนได้ชมและร่วมอนุโมทนาในครั้งนี้ด้วยค่ะ
สำหรับเส้นทางของขบวนแห่เทียนพรรษานั้น
ได้เริ่มเดินทางจากวัดพิชัยญาติวนรอบอนุสาวรีย์วงเวียนใหญ่
ข้ามสะพานพุทธสะพานพระปกเกล้า
ก่อนจะมาสิ้นสุดที่วัดพิชญาติอีกครั้ง
จากนั้นช่วงเย็นก็จะมีการสวดมนต์ปฏิบัติธรรม
การวิปัสนาภาวนาเพื่อสร้างอานิสงส์ร่วมกันค่ะ
พระครูวิสิตสรการผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพิชัยญาติกล่าวว่า
เนื่องในโอกาสวันเข้าพรรษาปี สองพันห้า
ทางวัดได้จัดขบวนแห่เทียนพรรษาและผ้าอาบน้ำฝนประจำปีขึ้น
เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา
และเป็นการสืบสารประเพณีและวัฒนธรรมของชาติ
รวมพลังบุญของพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่า
แสดงถึงความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
นอกจากนี้ยังเป็นการถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะ วัตถุประสงค์แห่งการถวายผ้าอาบน้ำฝนและแห่เทียนพรรษาของ
พุทธศาสนิกชนและเป็นวันสำคัญของพระพุทธศาสนา
เป็นช่วงเวลาสามเดือนที่พระภิกษุ
จะหยุดจาริกไปยังสถานที่อื่น
แต่จะเข้าพักอยู่ประจำในวัดแห่งเดียวตามพุทธบัญญัติค่ะ
ขณะเดียวกันก็เป็นเทศกาลที่พุทธศาสนิกชนงดเว้นอบายมุขต่างๆ
เพื่อเจริญศีลบำเพ็ญทาน ฟังธรรม และเจริญภาวนาค่ะ
ซึ่งการบำเพ็ญกุศลเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษานี้
จะประกอบด้วยประเพณีสำคัญอยู่สองประเพณีคือ
ประเพณีแห่เทียนพรรษา และประเพณีการถวายผ้าอาบน้ำฝนค่ะ ค่ะ
และหลังจากที่แห่เทียนเข้าพรรษาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
จนถึงขณะนี้ค่ะ พุทธศาสนิกชนค่ะก็กำลังเตรียม
เพื่อที่จะถวายผ้าอาบน้ำฝนแด่พระภิกษุสงฆ์
ในเทศกาลเข้าพรรษานะคะ
คุณผู้ชมท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงกับวัดพิชัยญาติ
ก็สามารถเดินทางมาร่วมอนุโมทนาบุญกันได้นะคะ
เนื่องจากทางวัดนั้นจะจัดกิจกรรมเข้าพรรษาตลอดทั้งวันค่ะ
พัชรวรินทร์พัชรประภานันท์
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากวัดพิชัยญาติค่ะ